ส่วนเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการประชุมร่วมกันครั้งใหญ่ของวงการสื่อเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวของถ้ายังจำกันได้
เหตุการณ์ที่ดรหนึ่งท่านก่อเหตุ
ยิงดรอีกสองท่านซึ่งเป็นผู้ร่วมงานเสียชีวิต
แล้วก็มีเหตุการณ์ล้อมจับหลายช่องเผยแพร่ภาพ
ณตอนที่ตำรวจเข้าล้อมจับพูดคุยเกลี้ยกล่อม
มีบางช่วงบางตอนที่เผยแพร่ภาพที่ไม่เหมาะสมออกมานะคะ
ซึ่งเรื่องนี้องค์กรวิชาชีพสื่อก็เลยหารือร่วมกับตัวแทนบรรณาธิการสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ
เพื่อจะถอดบทเรียนจากการนำเสนอข่าวครั้งนี้
ที่จะเป็นการยกร่างในเรื่องของการรายงานสดแล้วก็ในการเผยแพร่ภาพค่ะ
ในความจริงอะ เขากำลังเอาตัวเองเป็นตัวประกัน ไม่ให้ตำรวจเข้ามาจับกุมเขาต่างหาก ถ้าเขาฆ่าตัวตายจริงเขาบอกเขาจะฆ่าตัวตายแล้วอะไร
เราถ่ายทอดสดนั่นหมายถึงเขาประกาศล่วงหน้าจะฆ่าตัวตาย
นี่คือการรายงานข่าวเหตุการณ์ล้อมจับคนร้าย ยิง
คนตายสองคนที่หนีไปหนึ่งครับ
ภาพและพัฒนาไปสู่จับเอาตัวเองเป็นตัวประกัน
พัฒนาไปสู่การเจรจา

ถึงจุดที่ทุกคนไม่ได้ไม่ได้อยากคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะฮะ

ตรงจุดที่เราไม่อยากไม่อยากเห็น unit
ยืดอกนะครับว่าเออโอเคนะเราทบทวนนะครับถือเป็นแบบอย่างให้กับภาคส่วนอื่นๆด้วย
ว่าถ้าเกิดความผิดพลาด เราเรียนรู้นะครับ เราคุยกันแล้วก็เราพร้อมจะแก้ไข
ขอโทษความรู้สึกของทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ย คนที่ต้องรับ ภาระ
ก็คือนักข่าวภาคสนาม หลายท่านก็คงเห็นนะครับตามคลิป
เขาเผชิญกับความไม่พอใจ
กับกับแหล่งข่าวกับสังคม เพราะฉะนั้น
ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสิน
นี่ก็เป็นเสียงของผู้บริหารและตัวแทนบรรณาธิการสถานีโทรทัศน์จากช่องต่างๆนะคะ
ที่ได้มาร่วมการประชุมสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ร่วมกับประชุมสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยเมื่อวานนี้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าที่มาร่วมพูดคุยกัน
ก็เพื่อจะสร้างมาตรฐานในการปฏิบัติหน้าที่
โดยให้คำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคล

และไม่สร้างความตื่นตระหนกและความหวัดกลัวให้เกิดขึ้นในสังคม
ต่อการนำเสนอข่าวและการถ่ายทอดสดเหตุการณ์
ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่าก็คือเหตุการณ์ล้อมจับ
นายวัญชัยหรือว่าดรวัญชัยดันัยตโมนุษย์
อาจารย์ประจำวิทยาลัยการฝึกหัดครู
สาขาการบริหารการศึกษาหลักสูตรปริญญโท
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ

ถึงแม้สถานีโทรทัศน์ช่องต่างที่รายงานข่าว
แล้วก็ถ่ายทอดสดเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง
จะพยายามทำหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ
ในการรายงานเหตุด้วยความระมัดระวังแล้ว
แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น

มีการเผยแพร่ภาพที่ไม่เหมาะสม

เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ

แต่ยังคงยืนยันค่ะว่าเป็นการทำหน้าที่
ตามหลักการรายงานข่าวที่เป็นประโยชน์

และมีความสำคัญในเชิงคุณค่าข่าว
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจาก
กรณีฆาตกรรมที่เป็นเหตุการณ์

ขณะเดียวกันที่ประชุมองค์กรวิชาชีพ
สื่อก็ยังเห็นชอบในเบื้องต้นนะคะ

ซึ่งห้าองค์กรสื่อได้ร่างขึ้น

และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ตกเป็นข่าว

โดยแต่ละกองบรรณาธิการของสถานีโทรทัศน์

นำไปสู่การยกระดับการทำหน้าที่ตามมาตรฐานจริยธรรมสื่อมวลชนต่อไปค่ะ